บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งสั่งเร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจยิงคนเสียชีวิตสองศพกลางถนนรังสิตนครนายกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้ามากว่าปีกว่าแล้วทำให้ญาติต้องมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม เจาะประเด็นจากรายงานครับ

วัน แต่วันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ รู้สึก แม่ได้คำตอบที่แบบมีความหวัง อย่างน้อย เขาก็ รับปากว่าจะตามให้แม่ให้ถึงที่สุด
คือแม่ก็มีความหวังว่า

น้ำตาแห่งความหวังของนางมาลียุทธนาแม่ของนายรัฐพลยุทธนาวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกคนร้ายไล่ยิงอุกอาจกลางถนนรังสิตนครนายกจังหวัดปทุมธานีเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
โดยเธอเปิดใจภายหลังการเข้าติดตามความคืบหน้าคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า รู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าตำรวจจะสามารถจับตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกชายมาลงโทษได้
แม้ว่าที่ผ่านมาครอบครัวจะไม่เคยมีความสุขจนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายตามลูกไปยิ่งคิดถึงวินาทีที่เห็นลูกร้องขอชีวิตยังคงเป็นภาพจำที่ไม่เคยลืมและไม่ขออโหสิกรรมให้กับคนร้ายอย่างเด็ดขาด
ไม่มีวันไหนเลยที่จะดี ทุกคนต่างหันหลังให้กันหมดคือแบบ ในบ้านไม่มีความสุข ไม่เหมือนเดิม อะไรก็ไม่เหมือนเดิม เพราะขาดเขาไปคนหนึ่ง
เราเคยอยู่กันแบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่พอไม่มีเขา บ้านเราไม่เหมือนเดิม ไม่ พอร้องร้องขอชีวิตแล้ว

เช่นเดียวกันกับครอบครัวของนายฉัตรบุตรกันทสาที่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเสียใจและตั้งคำถามมาตลอดว่าลูกชายทำอะไรผิดจึงต้องฆ่ากันขนาดนี้
ปัจจุบันครอบครัวต้องย้ายที่อยู่ออกจากบ้านเดิม
เพราะมองไปทางไหนก็เจอก็คิดถึงแต่ลูกชาย

แต่วันนี้เมื่อตำรวจเร่งติดตามคนร้ายที่ลงมือกับลูกชาย
ก็สบายใจขึ้นเช่นเดียวกัน
น้องเขาไปทำอะไรให้ถึงต้องฆ่าเขาขนาดนี้
แม่ไม่ได้ดูหรอกกล้องวงจรปิดอะ

แต่ที่รู้รู้ลูกแม่คาอยู่บนรถนะ
จากที่เขาเล่ากันเขายังจะยิงน้องอีก

เพราะว่าเราเห็นภาพที่ลูกเรา
ใส่เสื้อผ้าเดินอยู่ในบ้าน

แต่นับจากวันนั้นมันไม่มีลูกแล้ว

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผยว่า

คดีล่าช้าหรือติดขัดตรงไหน
พร้อมตั้งชุดสืบสวนลงพื้นที่
พร้อมรายงานความคืบหน้าทุกๆเจ็ดวัน
สำหรับสาเหตุเบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งเรื่องสถาบันเหตุปะทะซึ่งหน้า

ว่าคนร้ายจะเป็นใครก็ไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้
และให้ความมั่นใจกับทางครอบครัวว่า

เพื่อนำคนผิดมาลงโทษให้ได้